สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
ตลอดทั้งสัปดาห์นี้หนึ่งวันมีสองฤดู
ช่วงเช้าจะอากาศร้อนจัดแต่ช่วงบ่ายฝนตกหนัก
อิทธิพลของลมหนาวกำลังปานกลางจากประเทศจีนค่ะ
ปกคลุมตอนบนของประเทศไทย
มาเจอกับความร้อนและความชื้นกลายเป็นฝนฟ้าขนอง
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนจากการวิเคราะห์
ยังคงอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานและภาคตะวันออก
มากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
อุณหภูมิจุดที่มีฝนอากาศจะลดลงเล็กน้อยทำให้เย็นขึ้น
แต่จุดที่ไม่มีฝนยังคงร้อนอบอ้าวค่ะ
ดัชนีความร้อนในวันนี้บางจุดพุ่งสูงมากกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียส
จุดที่สูงที่สุดคือพื้นที่จังหวัดชลบุรี ห้าสิบสองจุดแปด องศาเซลเซียส
รองลงมาเป็นพื้นที่บางนากรุงเทพค่ะ

กรุงเทพมหานครวันนี้มีโอกาสเกิดฝนมากขึ้นที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แต่ยังคงต้องระวังลมแรงและลูกเห็บตกด้วยค่ะ
ฤดูร้อนปีนี้ยังคงอยู่กับเราไปอีกประมาณหนึ่งเดือน
โดยจะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้